ส่วนเรื่องนี้นะคะเราก็ยังตามให้ต่อค่ะกรณีนางสาวพิมพ์ค่ะ
ที่เอามีดไปแทงในกรจนเสียชีวิตที่ใต้ถุนบ้านเมื่อสิบสองเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งนางสาวพิมบอกว่าก็ในกรทวงเงิน หนึ่งพัน บาท ทวงเงินตอนดึก
เธอก็เลยเอามีดแทงไปจนในกรเสียชีวิตแต่สุดท้ายเธอก็รอมอบตัวกับตำรวจ
แล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมาแต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิต
เขาติดใจว่ามันใช่เรื่องแบบนี้จริงหรือเปล่าว่าทำไมต้องไปคืนเงินกันดึกดึกดื่นดื่น
ว่าจริงแล้วคนก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตมีความสัมพันธ์อะไรเชิงชู้สาวกันด้วยหรือเปล่า
ก็มีหลายประเด็นนะคะที่ทีมข่าวของเราก็ตามความคืบหน้าให้
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตก็คือนายอนุสรสุริยะลังกาหรือในกรอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
นางสาวพิมอายุยี่สิบเจ็ดนะคะเอามีดแทงเสียชีวิตใต้ถุนบ้านที่อำเภอ
บ้านด่านลันหอยสุโขทัยเมื่อสิบสองเมษายน
นางสาวพิมก็ไปแต่ผู้ตายพยายามจะข่มขืน
นางสาวพิมก็เลยป้องกันตัวด้วยการเอามีดแทงจนเขาเสียชีวิต
รอมอบตัวกับตำรวจตำรวจสพบ้านด่านลานหอยก็เลยให้ประกันตัวไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสรุปสำนวนคดี
นี่คือมีดที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ย้อนกลับไปที่บ้านของนางสาวพิมอีกรอบหนึ่ง
ไปถามอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตเขาสงสัยว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการยืมเงิน หนึ่งพัน บาท
มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
ทีมข่าวของเราไปถึงเนี่ยค่ะเจ้าตัวยังไม่กลับมานะคะ
ก็เลยโทรศัพท์ไปหาสามีของนางสาวพิมอีกรอบหนึ่ง
คราวนี้ติดต่อไม่ได้เมื่อวานติดต่อได้เมื่อวานทีมข่าวของเราได้คุยแต่วันนี้ติดต่อไม่ได้
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
ไปที่บ้านของในกรนะคะแล้วก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เขาสนิทกับในกรมากชื่อว่านางบังออนแรงกสิกร
เขาก็ไปช่วยงานศพอะนะเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ ก็นอนอยู่ที่บ้านงานศพ ที่โรงครัวใกล้ๆกับตัวบ้านตีหนึ่งตีสองได้ยินเสียงแปลก
ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอะนะคะ ผ่านไปที่หน้าบ้านที่รถไถจอดอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงฝากระโปรงรถไถปิด แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนรถไถคันนี้ค่ะ มีเสียงหมาหอนด้วย
แล้วก็เหมือนกับมีลมพัดแบบฟึบไปที่ผ่านใบหูเธอนะคะเหมือนกับมีใครเอาฝ่ามือมาพัดใกล้ๆหูอะนิตินะคะนักข่าวของเรา
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขไปที่รถไถที่เพื่อนของผู้เสียชีวิตบอกว่าแปลกมากอยู่ดีๆได้ยินเสียงเหมือนฝารถไถฝากระโปรงอะปิดปั้ง โดยที่ไม่มีคน ครับ
เธอบอกว่าคนที่นอนในบ้าน ได้ยินเสียงเหมือนกันหมดนะคะได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าแล้วก็ไปหยุดที่หน้าโลงศพแล้วก็ได้ยินเสียงเท้าเหมือนกับมีคนเดินไปหาลูกสาวกับแม่บุญธรรมของผู้เสียชีวิตที่นอนอยู่แล้วเสียงหมาหอนเนี่ยมาตลอดเลย เพื่อนของในกรก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นวิญญาณของในกรที่ยังเป็นห่วงครอบครัว
แล้วก็เมื่อคืนเป็นคืนที่สามพอดีในกรอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าเสียชีวิตส่วนเรื่องลมที่พัดฟึบผ่านหูไปเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าในกรชอบเล่นกับเธอชอบหยอกชอบอะไรแบบเนี้ย เมื่อคืนได้ยินเสียงเท้าเดินเดินเหมือนคนลากเท้าแซบแซบแซบแซบในโรงในเพิงเก็บรถของเขาน่ะ ครับ แล้วก็มาหยุดตรงที่แม่นอน เหมือนจะมีลมอะ
ไปอย่างเงี้ย แล้วก็มาตรงรถไถแต่ไม่รู้ว่าคันไหน เหมือนปิดไอ้กระโปรงรถอะดังปึ้ง ไปเดินบนบ้าน ไปเดินบนบ้านแล้วก็มาหยุดดูตรงรูปตัวเอง
แล้วก็ไปหาแม่บุญธรรมแล้วก็มาดูตรงลูกที่ลูกนอนอยู่
แล้วพอนั่นหมาก็จะหอนคิดว่าคงจะเป็นเข้ามา
เพราะว่าคืนที่สามแล้วเนอะเมื่อคืนนี้
ส่วนแม่ของผู้เสียชีวิตนะคะคุณแม่สมภารสอนทุ่งก็บอกว่าปกติ
ลูกชายจะโทรศัพท์ไปหาแม่เป็นประจำจะชวนให้มาอยู่ด้วยกัน
มาดูแลหลานแต่ก็เนี่ยค่ะสุดท้ายก็ต้องมาสูญเสียลูกชายไป
แม่บอกแม่ไม่เชื่อนะคะว่าลูกชายแม่จะพยายามข่มขืนนางสาวพิม
แม่บอกว่าลูกชายไม่ทำแบบนั้นแน่เรื่องนี้มันต้องมีอะไรที่มากกว่าเงินหนึ่งพัน
มากกว่าการทวงเงินให้ไปคืนเงินกันดึกดื่น
เชื่อว่ามันอาจจะมีอะไรที่มันมากกว่านั้นถึงขั้นที่ว่านางสาวพิมแค้นขี่รถมาหา
พกมีดมาเหมือนกับเตรียมการมาค่ะ
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าคือถ้าเป็นแม่นะแม่เป็นผู้หญิง
ไม่กล้าหรอกที่จะขี่รถออกมาคนเดียวตอนกลางคืนมาเอาเงินใช้หนี้ให้กับผู้ชายคนนึง
ส่วนประเด็นที่ว่าลูกชายแม่ไปพูดจาลามกเชิงชู้สาวใส่นางสาวพิมหรือเปล่าเนี่ย
แม่บอกว่าแม่ไม่เชื่อว่าจะมีการพูดจาลามกเชิงชู้สาวใส่แบบนั้น
แต่เหตุการณ์ทั้งหมดนะคะก็ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องจริงมันคืออะไร
เพราะว่าลูกชายแม่ก็เสียชีวิตไปแล้วแม่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากไม่อยากจะปรักปรำใคร
มีดมีอะไรมาผู้หญิงมันไม่ใช่อะ

เขามาเนี่ยเขาก็จอดรถไว้หน้าบ้าน

ทำไมต้องลูกไล่ให้กลับ

ลักษณะคนมันไม่ดีแล้วล่ะ
คล้ายผู้หญิงคนนี้เขามีความแค้น

ไม่มีโอกาสที่จะมาชี้แจงอะไร

ข้อมูลจากทางฝั่งของนางสาวพิม
ผู้ก่อเหตุนี่คือในกรผู้เสียชีวิต
นะคะทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ

พนักงานสอบสวนสภบ้านด่านลัน

ตอนนี้ตรวจสอบข้อมูล
โทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิต

นางสาวพิมออกมากดเงินจริงหรือเปล่า

ไปใช้หนี้ออกมากดเงินไหม

เขาบอกว่าเขาไปกดเงินมา ถูก
ต้องไปดูว่ากดเงินจริงไหมครับ
สองต้องตรวจสอบเพิ่มว่า

ทำไมไม่โอนเงินผ่านแอปพลิเคชันมือถือ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะนำร่างของผู้เสียชีวิตชาปนกิจ